ว่าคืนนี้หลายคนเนี่ยเตรียมหาสถานที่แล้ว

โค้ชโตยบอกเลยว่าลูกทีมต้องทำงานให้หนักขึ้น

ตอนนี้ทีมชาติไทยเราเนี่ยมีอยู่สามคะแนนแล้วจากการชนะบาเรนหนึ่งประตูต่อศูนย์

ก่อนที่เราจะได้ไปพบกับเจ้าภาพนะคะสหรัฐอารับเอมิเรต
ที่ตอนนี้เขามีอยู่ สี่ คะแนนในศึกเอเชียนคัพ สองพันสิบเก้า รอบแบ่งกลุ่ม
ซึ่งถ้าหากว่าทั้งสองทีมไม่แพ้
ก็ถือว่าเป็นการการันตีเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายได้เลย
แล้วจุดแข็งของเขาก็คือเรื่องเทคนิคแล้วก็ความแข็งแรงค่ะ

ต้องทำงานให้หนักกว่าเกมที่ชนะบาเรนมานะ
เพื่อที่เราจะได้ผ่านเข้ารอบต่อไปให้ได้
ซึ่งทุกคนก็มองว่าเวลาทีมชาติไทยเจอกับทีมตะวันออกกลางเนี่ย
ผลงานดูจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
แต่นัดที่แล้วก็น่าจะเป็นการพิสูจน์ได้แล้วนะคะ
ว่าทีมไทยเองทำผลงานได้ดี
ถ้าหากว่าเรามีวินัยและความมุ่งมั่นค่ะ
เรามองมาที่ทีมทีมชาติไทย
ผมมองว่าสิ่งที่เราในตัวของเรามีก็คือ
หนึ่งความเป็นเป็นทีมนะครับ
ความเป็นทีมและความความแข็งแกร่ง
ในด้านของ จิตใจนะครับ
ในด้านของแท็กติกที่เรามีที่
ที่เราจะเอามาใช้ในในเกมการแข่งขันครับผม

ก็ต้องการใช้ชนะจากทีมชาติไทยให้ได้เหมือนกัน
เพื่อจะเข้ารอบในฐานะแชมป์ของกลุ่ม
โดยไม่ต้องลุ้นเงื่อนไขอื่นเลย
เขาค่อยเล่นดีขึ้นจากนัดแรกนะคะ

หวังว่าจะทำได้ดีกว่าเดิมในการพบกับไทย

ที่ไทยได้อันดับสามจากทั้งหมดหกทีมที่เข้าร่วมนะคะ